แตกตื่นกันยกเกือบจังหวัดเลยนะคะชาวบ้านที่ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
เขาตั้งคำถามเลยค่ะบอกว่าเฮ้ยนี่มันการแสดงหรือเรื่องจริง
คุณน่ากลัวมากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ขับรถปาดหน้าผู้ชายที่ขับรถเก๋งอยู่นะ
แล้วเกาะขึ้นไปบนฝากระโปรงอะเออ
ผู้ชายก็ขับรถออกไป ไม่ใช่คุณ มาถ่ายหนังเปล่า
มันคือเรื่องจริงเขาเป็นผัวเมียกันแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ทำไมทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เรื่องจริง เรื่องอะไรกัน
พี่ถามอีกทีได้ไหมทำไมเขาทำอย่างนั้นน่ะ
เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นถามเหมือนคนในคลิปเลย คำตอบก่อนเลยนะ
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้แสดงละครไม่ได้มีการถ่ายหนังใดทั้งสิ้น
สแตนอินด้วยนะไม่ใช่สแตนอินด้วยแล้วผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ย
เคาะหน้ารถปักคือฝ่ายเมีย
คนขับรถเก๋งสีดำคือฝ่ายผัว มันยังไงกันเออ
เขามีเรื่องกันมาก่อนนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
แต่เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นชาวบ้านก็ตกใจนะคะ
เพราะว่าอยู่ดีผู้หญิงคนใส่เสื้อแดงก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์
คันที่จอดกลางถนนแล้วก็ ขึ้นมาหน้ากระโปรงรถ
รถเก๋งสีดำคันนี้แล้วกระโดดขึ้นไปนะคะ
ตะโกนโหกเวกโวยวายทุบกระจกปั๊กแบบนั้นอะ
คนในรถก็ไม่ยอมจอดอะพยายามเร่งเครื่องหลบหนีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กลางตลาดสดเทศบาลตำบลด่านมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยค่ะ
งงนะคะแล้วทุกคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันอะ
พี่เบิร์ตถามเรื่องจริงหรือนี่มันการแสดงนะฮะ
จุดเกิดเหตุบนถนนสายสายด่านมะขามเตี้ย
น้องตากยาบริเวณหน้าร้านขายข้าวแกงแม่จำปีค่ะ
คือคุณป้าจำปีโมกหลวงเนี่ยนะคะ
เป็นแม่ค้าร้านขายข้าวแกงที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าคือตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในร้าน
แล้วก็จู่ได้ยินเสียงตะโกนจอด

แล้วก็เห็นรถเก๋งสีดำขับมา
มีผู้หญิงใส่เสื้อแดงขี่มอเตอร์ไซค์
โดยมีผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง

เด็กทั้งสองคนอุ้มหมามาคนละตัว
นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยมา

ผู้หญิงเรียกให้คนขับรถเก๋งสีดำจอด
แต่คนขับรถเก๋งสีดำไม่จอดผู้หญิงก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า
แล้วก็กระโดดขึ้นเกาะบนกระโปรงรถแบบนี้คุณ
ใจเด็ดมากใจเด็ดมากพยายามเรียกให้คนขับเนี่ยจอด
เปิดประตูแต่คนขับรถเก่งไม่ค่ะ

ทั้งๆที่ว่ามีคนเกาะอยู่หน้ารถแบบนั้นค่ะทิ้งเด็กสองคนยืนร้องไห้อยู่กลางถนน นะข้างๆรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่อะค่ะชาวบ้านต้องรีบเข้าไปช่วยเด็ก
ที่ปลอดภัยนะคะต่อมาแม่ของเด็กเนี่ยก็คือผู้หญิงเสื้อแดงอะ
โทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ที่วางอยู่ที่หน้ารถมอเตอร์ไซคันที่เขาจอดทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ฝากบอกชาวบ้านบอกว่าฝากลูกด้วยเดี๋ยวจะมีผู้ปกครองมารับ
หลังจากนั้นเธอก็ไม่กลับมาอีกเลยนะกระทั่งต่อมามีลุงกับป้าของเด็กเนี่ยมารับตัวเด็กออกไปกลับไปค่ะ
จากการสอบถามตำรวจสพด่านมะขามเตี้ยนะคะบอกว่าผู้หญิงและผู้ชายสองคนเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากัน
เขามีเรื่องทะเลาะกันและฝ่ายชายเนี่ยขับรถออกมาจากบ้านฝ่ายหญิงก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตามมาเคลียร์แต่ฝ่ายชายเนี่ยไม่อยากคุยก็เลยขับหนี
ล่าสุดค่ะคุณรู้ไหมเรื่องราวจบลงแบบไหน

พออารมณ์มันลงไงเดี๋ยวมันก็จะดีไปเอง
แต่อย่าแก้ปัญหาแบบนี้เลยนะคะ
คุณไปอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยเบรกแรงเนี่ยคุณมันรักษาแรงเฉื่อยไง
คุณตกมาแล้วถ้าเกิดว่ารถ อื่นเนี่ยมาเหยียบซ้ำเนี่ย แตกไปนะ
ใช่ อันตราย ค่ะสงสารลูกด้วยแหละลูกสองคนนะฮะ